ตลอดตลาดมาแล้วจ้าเข้าตลาดไปเช็คสินค้าดีกว่า
เพราะว่าบางคนอาจจะอยากได้วัตถุดิบไปทำน้ำพริกนะจ๊ะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันก่อนหมูเนื้อแดงค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของผลไม้วันนี้กันค่ะวันนี้ฝรั่งกิมจูอยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แคนตาลูปค่ะ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และชมพูทัพทิมจันทร์อันนี้ปรับลงมาอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วนะจ๊ะ